เครื่องบินขึ้นไป แล้วก็ไป ปล่อย วัสดุ ไม่ค่อยชอบที่จะบอกเป็นวัสดุเคมีเพราะว่าฝนเนี่ยมันไม่ใช่เคมี มันเป็นฟิสิกส์ คือเกี่ยวข้องกับ ความร้อนความเย็น
เกี่ยวข้องกับ ที่จะให้ ความร้อน ทำให้ระเหย ให้น้ำระเหยความเย็นทำให้ น้ำควบแน่น ควบแน่นมาเป็นอย่างนี้แล้วความเย็นเพื่อจะดึงให้ ไอ้
น้ำที่เป็นน้ำลงมาถึงพื้น ไอ้นี่เป็นหลักการสำคัญ
ต่อไปก็จะจะแสดงได้ว่าฝนเป็นเมฆก้อนโต
แล้วก็อยากจะนำเมฆไปที่ไหน ต้องล่อเขาต้องจูงเขาอะไรนี่
ไม่ ไม่ว่ากันวันนี้ แต่ว่าสำคัญที่จะก่อเมฆขึ้นมา
วันนี้เป็นการบ้านคือการก่อเมฆ

คุณผู้ชมน่าจะคุ้นอยู่แล้ว แต่ว่าจังหวะพระสุรเสียงที่เรานำมาเปิดรายการนั้นเป็นจังหวะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทรงสอนน้องๆนักเรียนเห็นที่นั่งอยู่นะคะ แต่ว่าคนทำงานอยู่ใน
นั้นด้วยค่ะ และนี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ถ้าเราคิดแบบเร็วๆที่สุดเนี่ยนะคะว่า
พระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นมีอะไรบ้างฝนหลวงมาอันดับต้นเลยนะคะ
และคนที่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงจังหวะแรก ว่าพระองค์ทรงกังวลเห็นปัญหา
และแก้ปัญหาอย่างไรให้กับประชาชนเนี่ยนะคะ จะเล่าให้เราฟังได้ค่ะ
และไม่ได้ราบลื่นนะคะ ไม่ได้ราบลื่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าอุ้ยเนี่ยเราอยากได้ฝนเมื่อไหร่
เราก็ขอพ่อเรา เราบอกพ่อเราให้พ่อเราแก้ปัญหาได้
คุณผู้ชมคะกว่าพระองค์จะทรงงานออกมาให้เห็นเป็นผลแล้วเราได้รับผลที่เป็นประโยชน์เหล่านั้นเนี่ย
มีที่มาค่ะ สี่ท่านจะคุยกันกับเราแล้วเราได้เวลาพอสมควรทีเดียวนะคะ
กะว่าต้องนั่งคุยกันยาวนะคะคุณผู้ชมเราอยากทราบด้วยว่าคนที่ได้ถวายงานพระองค์
ในจังหวะที่ต้องแก้ปัญหาด้วยพัฒนาด้วยเนี่ยนะคะ เจออะไรบ้างค่ะ
ท่านแรกค่ะเราอาจจะคุ้นจังหวะล่าสุดที่ท่านทำงาน
ก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
แต่ถ้าถามในทีมเรียกท่านว่าอะไรดีเรียกท่านว่าประหลัดค่ะ
เพราะท่านก็เป็นประหลัดกระทรวงด้วยและก็เป็นคนที่จะอธิบายได้ว่า
เริ่มต้นงานยังไงคะขลุกขลักไหมยากแค่ไหน
สำหรับคนที่ต้องถวายงานพระองค์ในจังหวะนั้นนะคะ
อดีตรัฐมนตรีปิติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยา สวัสดีค่ะ

ถัดมาค่ะท่านเป็นที่ฉันต้องแนะนำทั้งจังหวะตอนที่ถวายงานด้วยนะคะ

เพราะฉะนั้นแต่ละท่านจะมีที่มาค่อนข้างจะพอสมควรหน่อยนะคะ
ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการเมฆเย็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
แล้วก็แนะนำในตำแหน่งอดีตผู้อำนวยการกองปฏิบัติการฝนหลวงนะคะ
ผอปริญญาสุทธิโกเศศสวัสดีค่ะ

มาค่ะเป็นท่านเดียวที่เรานึกออกเลยว่าจะทำหน้าที่อะไรเพราะว่าชุดบอกอยู่แล้วนะคะ
เป็นหัวหน้านักบินที่หนึ่งขออภัยค่ะ
หัวหน้านักบินหนึ่งเครื่องยนต์ค่ะ
นาวาอากาศโทมณีพันธ์รบชนะชัยสวัสดีค่ะกัปตัน

และถัดมานะคะเอางี้ค่ะถ้าบอกโครงการปัจจุบันนี้
นึกไม่ออกเลยว่าอ้าวแล้วข้ามมายังไง

ปัจจุบันนี้ตำแหน่งเป็นผู้จัดการโครงการช่างหัวมัน
ตามพระราชดำรินะคะแต่ว่าใน ตำแหน่งก่อนหน้านี้
เข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการฝนหลวงด้วยนะคะ
คุณชนินทิพย์โภชนาสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวต้องเริ่มที่ ถ้าดิฉันเลือกจะเรียก
ต้องเรียกว่าท่านรัฐมนตรีแต่ถ้าบอกเรียกประหลัดดีกว่า
เพราะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ทำงานติดเรียกท่านว่าประหลัด
เพราะท่านเป็นประหลัดมายาวนานนะคะ
ท่านประหลัดค่ะ เราถ้าเราจะรู้จัก งานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โครงการนี้เนี่ย
ดิฉันต้องไปถามตั้งแต่วินาทีไหนถึงจะเห็นที่มาที่เริ่มต้นที่สุดเลยอะคะ
ผมคิดว่าที่เริ่มต้นเนี่ยคงจะเป็นท่านที่นั่งอยู่แถวนี้ทั้งหมดเนี่ยนะ

ซึ่งตอนนั้นก็ต้องรับตรงๆว่าเรื่องฝนหลวงเนี่ยรู้แต่ว่ามีเครื่องบิน
แล้วก็ไปโปรยสารอย่างหนึ่งแล้วก็มีฝนตกลงมา
ได้มีโอกาสเข้าไป เข้าเฝ้าเขาก็ทรงพระราชทาน จะเรียกว่าพระบรมราโชวาทก็ได้ ว่า ว่า
ว่าที่มาที่ไปของฝนหลวงเนี่ยมีมีมาอย่างไง
แล้วก็ทรงใช้เวลากับพวกผมนานพอสมควรที่จะอธิบายเรื่องที่เกี่ยวกับ กระบวนการ
เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ที่ให้พวกเราเข้าใจว่าที่มาที่ไปของฝนหลวงเนี่ย
ทั้งในแง่ของนโยบาย ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ย ไปกันได้อย่างไร
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเรื่องฝนหลวงนะ ครั้งใดเนี่ยที่ผม เข้าเฝ้า
ผมรู้สึกว่าไม่สามารถจะเตรียมตัวได้สักครั้งเดียว
ทั้งๆที่อ่านหนังสือดูตำราถามพวกพ้องไปหมดแล้ว
พระองค์ท่านจะมีมุมมองแล้วก็จะมี วิธีการ ที่บอกกับเราว่า

เพราะฉะนั้นตรง นี้เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่ ผมเนี่ยเข้ามาทีหลัง ค่ะ
แต่เห็นว่าฝนหลวงนี่เป็นประโยชน์มาก
แล้วก็มีกระบวนการในการพัฒนามาตั้งแต่ต้นยาวนานพอสมควร
ยิ่งนับวันก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ความต่อเนื่องมีอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจซึ่ง
ซึ่งทำอยู่ตลอดเวลาก็คือ ทำให้ชาวบ้านเนี่ย ได้มีส่วนร่วม
เช่นเป็นคนคอยวัดน้ำฝน เป็นคนคอยดูว่าฝนมันตกยังไง
วิธีการของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นวิธีการที่เป็นประชาธิปไตยมากไม่
ว่าจะเรื่องอะไรไม่ใช่เฉพาะฝนหลวง
ศึกษาอย่างถี่ถ้วน
ถามผู้รู้ ให้ผู้รู้ให้ความเห็น
เอาไปทดสอบกับชาวบ้านถามชาวบ้าน
แล้วถึงทรงมีพระราชดำริว่าจะทำอะไร
จะมีขั้นตอนของท่านอย่างนี้เกือบจะทุกเรื่องเลย
รอบแรกสุดเลยนะคะ ที่เข้าหูประหลัดว่า

ตอนนั้นเนี่ย พระองค์มีพระราชดำริแบบชัดเจนไหมคะ
โครงการต้องเป็นแบบนี้ใช้วิธีแบบนี้
พระองค์มีกระแสพระราชดำรัสอย่างไร

เท่าที่ผมจำได้เนี่ย
ท่านทรงมีพระ พระราชดำรัสเพียงแต่ว่า
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
เพราะว่าทรงรับสั่งหลายครั้งแล้วว่าน้ำคือชีวิต
เวลาพูดเรื่องน้ำเนี่ยพระองค์ท่าน ดูตั้งแต่บนฟ้าจนกระทั่งถึงทะเล

บนฟ้านี่ท่านก็รับสั่งเกี่ยวเรื่องฝนหลวง

กลางน้ำก็มีพวกเขื่อนฝาย

และสุดท้ายไปจนกระทั่งถึงป่าชายเลน
นั้นจะมองมองทรง ทรง มีพระเนตร ยาวไกลมากในการที่จะดูเรื่องราวต่างๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องฝนหลวงเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญ
ของการพัฒนาการเกษตรส่วนหนึ่งทีเดียว
นั้นก็ก็ก็พระองค์ท่านได้ทุ่มเทพระวรกายทั้งสติปัญญาต่างๆเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมากแล้ว
ถ้าดูจากที่กลับไปอ่านนะคะคือการเรียงลำดับเวลามีความต่อเนื่องตลอด
และอย่างที่ประหลัดบอกเลยคือว่ายาวมาก
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วเรานึกอ๋อตอนเนี้ยถ้าพระราชกรณียกิจพระองค์ฝนหลวงเนี่ยมาอันดับต้นๆที่คนจะนึกออกแบบเร็วที่สุดเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ ใช้เวลามาก ใช่ไหมคะ ตอนนั้นค่ะผอค่ะผอก็จังหวะเดียวกันกับปลัดเลยไหมคะว่าเข้าไปถวายงานเลยได้ได้ปัญหาของประชาชนมาแล้วพระองค์ก็ ให้ถวายงานเลย ใช่ครับ ครับ
หรือว่าพระองค์คิดมาให้แล้วคะการการเรียงลำดับการคิดค้นฝนหลวงมายังไงคะ
คือจริงๆแล้วนะคือผมนี่ก็ น่าจะเป็นรุ่นที่สองนะฮะของ ฟันหลวงนะฮะของ

ครับก็คือถ้าถ้าทราบก็ก็เป็นที่ทราบกันแล้วจาก พระราชกรณียกิจนะครับก็คือฝนหลวงมีกำเนิดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ
ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จ ราชดำเนินภาคอีสาน แล้วก็เห็นท้องฟ้าก็คงมีหลายอันนะฮะก็ว่าที่ไม่มีฝนตก แล้ว ก็ราษฎรประสบทั้งน้ำท่วม แล้วก็ฝนแล้ง ค่ะ
ก็เลยมีพระราชดำริที่จะ เห็นเมฆน่าจะทำฝนให้ตกได้นะฮะ เพื่อจะแก้ปัญหาความแห้งแล้งของความทุกข์ยากของราษฎรนะฮะ ก็ อืม ค่ะ
จากแนวคิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ไอ้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้มอบให้อาจารย์หม่อม ราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล
ตอนนั้นท่านอาจารย์หม่อมนี่ก็เป็น ทำงานอยู่ที่กองวิศวะอยู่ที่กระทรวงเกษตรนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณกรมวิชาการอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม
ช่วงแรกๆก็ศึกษาจากตำราต่างประเทศจากหลักวิทยาศาสตร์ว่า เมฆเกิดขึ้นได้ยังไงฝนเกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อทำงาน ค่ะ
ก็จนกระทั่งมีความพร้อมถึงได้ความพร้อมนี่คือตอนนั้นในยุคแรกๆกระทรวงเกษตรก็ยังไม่มีเครื่องบินเป็นของตนเอง
ที่จะขึ้นไปทำงาน เพราะ ว่าฝนหลวงเนี่ยมันก็ อุปกรณ์สำคัญก็คือเครื่องบิน ค่ะ
ก็ได้ มีการ บินทดลองครั้งแรก เมื่อปี
ก็จากทดลองครั้งแรกก็มีผลสำเร็จก็ก็ได้มีการมาทดลองต่อโดย

ก็ได้มีการทำฝนครั้งแรกช่วยเหลือราษฎรครั้งแรก

มาอยู่ที่สนามบินนครสวรรค์ ทำงาน
ในช่วงแรกๆนั่นก็คือจากที่ อาจารย์หม่อม
พร้อมก็มีบุคลากรที่ร่วมทำงานครั้งแรกกับอาจารย์หม่อม
ก็จะเป็น เป็นข้าราชการ ในกองวิศวะนะฮะ
ก็จะมีอยู่ หลายท่านเหมือนกันในปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
นั่นคือรุ่นแรกก็จะเหลือประมาณ ห้าท่านหรืออะไรประมาณนั้น
รุ่นแรกเลยที่ถวายงานเรื่องฝนหลวง
ครับผมเป็นยุค แรก ๆ ที่จะทำ ค่ะ
จากข้าราชการยุคแรกๆช่วงนั้นก็มีความสัมพันธ์ก็มีขีดความสามารถ
ก็ที่จะทำได้ตั้งได้หน่วยเดียว
เพราะว่าก็มีอาจารย์หม่อมนะฮะก็ทำงานโดยมีพระองค์ท่านเป็น
น่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นแต่ในตำแหน่งถ้ามีโครงสร้างเรา
ก็คือท่านจะเป็นผู้อำนวยการนะฮะ

คือตอนตอนแรกเนี่ยนะคะ ครับ
เป็นต้องต้องบอกว่าโครงสร้างเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรเลยถูกไหมคะ
โดยที่ตอนแรกที่บอกว่าชุดแรกเนี่ยนะคะหรือ ว่ารุ่นพี่ของครับ
แต่ละท่านที่นั่งอยู่ตอนนี้เนี่ย มีทั้งหมดกี่ท่านคะ
ถ้าเราจะบอกว่าเอ๊ะใครคือคนที่เป็น
ข้าราชการประจำโครงการนี้ในกระทรวงเกษตร

ก็น่าจะหลายนะฮะ ค่ะ

แต่ว่าทุกคนต้องใหม่หมดเลยเพราะว่าเป็นของใหม่มาก
ใช่เป็นของใหม่มาก ก็ทีนี้
ท่านประหลัดท่านประหลัดนึกออกเลยใช่ไหม

ของใหม่มาก ใช่ค่ะ คือยุคนั้น สอง พันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เกือบ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะฮะ

ก็เป็นยุคแรก ๆ ที่เริ่มการทดลองก

ครับ ก็จากที่มาช่วยเหลือราษฎรสำเร็จก็ขยายเป็นสองหน่วยนะฮะ
ก็สองหน่วยทีนี้ก็อย่างอย่างที่บอกอัตรากำลังก็ไม่เพียงพอ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้อำนวยการ

เป็นหนังสือที่ทำเอกสารทำไว้นะฮะ
ก็มีอัตรากำลัง คือยุคนั้นก็จะมีหลายหน่วยงานมาร่วมกัน
เพราะจริงๆแล้วมันก็จะมีกรมอุตุนะฮะก็ มาร่วมมาร่วมงานด้วยฮะก็
ร่วมนั้นก็ ที่ตุ อธิบดีกรมอุตุน่าจะเป็นพลเรือโทสนิท เวสารัชนันท์เลยนะฮะ
ช่วงนั้นก็จะมีทั้งทหารอากาศ มีทั้ง กรมกรมอุตุ
แล้วก็มีพวกกรมตำรวจหรืออะไรเพราะว่ายุคนั้น
เป็นอัจฉริยะเรื่องการสื่อสาร ในยุคเมื่อเอ่อสัก สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
เราไม่มีโทรศัพท์ เรา การสื่อสารเรานี่วิทยุตำรวจอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นการที่จะ สั่งการ อืม
มันก็ต้องมีระบบเครือข่ายของกรมตำรวจใช้วิทยุตำรวจสั่งการสั่งสังเกตเมฆรายงานพระองค์ท่านพระองค์ท่าน สั่งสูตรสั่งอะไรท่าน มา ซึ่ง
ซึ่งในหลวงในหลวงของเรานี่แหละก็เป็นผู้วางโครงสร้างนี้ให้ด้วยไหมคะ?

ในการจะใช้การสื่อสารระหว่างกันแบบไหน
ขอนิดเดียวค่ะเอกสารที่ผอมีอยู่ในมือเนี่ย
คือจะให้เราเห็นได้ว่าเอาอย่างนี้นะคะพูดกันง่ายๆในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเองเนี่ย
พระองค์ทรงรวมพระองค์เองอยู่ใน ผู้ปฏิบัติงานด้วยเลยเหรอคะ ครับ ครับเป็น
ตอนนั้นก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการพิเศษฝนเทียมนะฮะ
ก็โดยมี สายการบังคับบัญชานะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมเพราะ เชิญค่ะ คือถ้าเราดูนะฮะ ยุคนั้นก็จะมีนี่ผู้อำนวยการศูนย์ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อันนี้คือเอกสารจริงซึ่งหน่วยงานใช้
คือเป็นเอกสารรุ่นเก่าๆซึ่งตกทอดมาก็คือเป็นรุ่น
ญาตนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยกันค่ะ ครับผม ครับ
ก็จะมีพันเอก เทียนชัยจันทร์มุกดาตำแหน่งเดิมท่านนะฮะ ไล่เรียง
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าก็เป็นนายพลนะฮะก็
เป็น เป็นผู้ประสานงาน
ระหว่างเวลามีเราตั้งหน่วยฝนหลวงพิเศษเนี่ย
ก็จะมีเนี่ยฮะก็จะมีพลเอกเชนชัยเนี่ย กันมุกดาเนี่ยเป็นผู้ประสาน ค่ะ
ก่อนที่กองงานส่วนพระองค์ คุณชนินเนี่ย

ก่อนหน้านั้นเราจะมี เป็นพลเอกเทียนชัยจันทร์มุกดาเป็นผู้ประสานอยู่
คุณชนินกลับไปทางกัปตันนี่ยังไงคะมาเกี่ยวยังไงคะเอา
ท่านสังกัดไหนกันแน่
ของผมเนี่ยผมเข้ามาร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยฝนหลวงพิเศษนะครับ
โดยได้รับ กระแสพระราชกระแสรับสั่งผ่านทางท่านรองเลขาธิการพระราชวัง
แล้วก็ให้มาปฏิบัติการร่วม มาสังเกตการณ์เอา เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย
ในการปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อตอนปี สองพัน
ตอนนั้นตอนที่คุณชนินเข้ามาเนี่ยคุณชนินต้องทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ตอนนั้นจริงๆแล้วผมก็มีหน้าที่สังเกตการณ์
แล้วก็ทำบันทึกรายงานประจำวันขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ว่าวันนี้ไปทำอะไรที่ไหนบ้างทำยังไงใช้สารเคมีสูตรอะไร
แล้วก็มาคอยหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยให้หน่วยปฏิบัติการได้
ให้ได้ผลมากขึ้นนะครับเพราะสมัยปี สี่สอง เราเข้ามาทำฝนเนี่ย
ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพอขึ้นบินไปแล้ว
ไม่รู้นักบินเอาสารเคมีไปทิ้งที่ไหนอะไร ประมาณนี้นะครับ อ้อค่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ถ้าเราอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านประหลัดกับผออธิบายให้ฟัง
คือจริงพระองค์ทรงมีพระราชดำริตั้งแต่ สองสี่เก้าแปด ใช่ ไหมคะถูก ต้อง
แล้วทดลองเนี่ยทิ้งช่วงมานะคุณผู้ชม
คือทิ้งช่วงมาเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วที่เราคุยกับคุณชนิน ครับ
คือคุณชะนินเข้ามาในจังหวะปี สองพันห้าร้อย

ก็คือจริงๆพระองค์ท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะตั้งแต่สี่
คือพระองค์ท่านจะมีในยุคแรกๆที่หน่วยน้อยเนี่ย
ที่พระองค์ท่านเป็นผู้อำนวยการหน่วยค่ะ
พระองค์ท่านนี่จะทำอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะยุคแรกจนถึง สองพัน
พอ สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ตอนนั้น กระทรวง มี ราชกิจการนะฮะก็คือตั้งเป็น สำนักสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง
ตอนนั้นเป็น สำนักงานผู้จัดการฝนหลวงขึ้นอยู่กับสำนักงานปลัดกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ ค่ะ ค่ะ

ตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็พระองค์ท่านก็ติดตามตลอด
ค่ะ เราก็ต้องรายงานข่าวให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอด อื
แม้กระทั่งมีภัยแล้งปี สามห้าสามเจ็ด ที่ภาคกลาง
พระองค์ท่านก็มีฝนหลวงมีตั้งฝนหลวงพิเศษแล้วก็มีทำตลอด
จนมาที่เข้มข้นมากที่สุดก็คือตอนปี สี่สิบสอง
คือยุคก่อนหน้านั้นมีปัญหา
ประเทศไทยมีปัญหาทางเศรษฐกิจ
มีการให้คนมีเอกชนมีให้ ให้พนักงานออก อืม ค่ะ
เพื่อให้กลับไปบ้านไปประกอบอาชีพทำสวนทำอะไรนะฮะ
ก็เผอิญปีสี่สองในช่วงที่ต่อจากนั้น
จากที่มีการ ปัญหาเศรษฐกิจ ค่ะ
มีชาวบ้าน พนักงานทั้งหลาย ออก ไปประกอบอาชีพ ส่วนตัว มีมีข่าวใช่ไหมตอนนั้น ข่าว

ภัยแล้งถึงขนาดที่ว่ามีการแย่งน้ำกัน
มีการฆ่ากันมีเกษตรกร
คือผล กระทบ รุนแรงจาก น้ำ ตอนฆ่าตัวตายฆ่าตัว หามปีสี่สองนี่รุนแรงมาก
ตอนที่ถามจะถามคุณชนินคือที่บอกว่าตั้งแต่ปี สองพัน
กระทั่งตอนที่คุณชนินต้องเข้ามารับผิดชอบตอนปีสี่สองเนี่ยนะคะ
คือตอนปีสี่สองเนี่ยไม่ได้แปลว่าสบายมือแล้วไม่ใช่
ก็เข้ามาจังหวะวิกฤตเลย
ถ้าสมมุติถามคุณชนีในฐานะของผู้ที่ถวายงานเนี่ยนะคะ
คือตอนปีสี่สองอะไรคือเป้าหมายที่ต้องใช้ในปีสี่สองสำหรับโครงการนี้คะ
คือเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือก็เหมือนเดิมก็ก็ทำฝนไปตามปกติ
หรือมันมีความเฉพาะของปีสี่สองไหมคะ?
คือตอนปี สี่สองเนี่ยผมเล่านิดนึงตอนต้นปีท่านเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตร
ให้กับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เครื่องบินพระที่นั่งบินผ่านเมฆ
ท่านก็ ทรงฉายภาพ เมฆ
แล้วท่านก็มามีมีพระราชดำริกับ ผู้อำนวยการกองงานส่วนพระองค์
เห็นข่าวว่าชาวนาที่จังหวัดสุพรรณแย่งน้ำกัน
นะครับ เนื่องจากน้ำแล้งปีนั้นมีภัยแล้ง
แต่บนฟ้ายังมีเมฆ
มันต้องทำฝนลงมาให้ได้

ต้องเก็บน้ำทุกหยดจากท้องฟ้าลงมาให้ได้
นี่คือประเด็นครั้งแรกเลย
ซึ่งตอนนั้นผมมาทำหน้าที่อยู่ที่กองงานส่วนพระองค์
จริงผมมาแก้ปัญหาน้ำท่วม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ค่ะ

เวลาน้ำท่วมก็ต้องเราก็ต้องไปดู
พอฝนแรงเราก็ต้องไปอีก

นี่คือจุดเริ่มต้นของปี

เดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันต่อนะคะ

ตกลงกัปตันคะเดี๋ยวนะคะ
หัวหน้านักบินหนึ่งเครื่องยนต์
กับนักบินสองเครื่องยนต์เมื่อปีสี่สอง

หรือเราเข้ามาเพื่อกิจการนี้เลยคะ?
ครับขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับ
ผมเป็นทหารอากาศนะครับ

ช่วงที่อยู่ในกองทัพอากาศก็อยู่ในขบวนเสด็จ

ในขบวนเสด็จเวลาท่านแปรพระราชฐานไปที่ไหน

เครื่องพวกนี้เวลาท่านจะเสด็จไปไหนเนี่ย
จะต้องไปก่อนแล้วก็กลับทีหลัง
หมายความว่าท่านเสด็จไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ฮอผมเนี่ยจะต้องไป standby ในพื้นที่ก่อนนะครับ

พอลงเรียบร้อยเนี่ย
ท่านก็จะไปทางรถหรือว่าท่านจะ

จนกระทั่งท่านกลับนะครับซึ่ง
หลายหลายครั้งบ่อยครั้งมากที่จะ

ผมก็จะต้องกลับทีหลังนะครับ
นั่นก็คือประเด็นหนึ่งที่ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านนะครับ
จากนั้นมา ชีวิตของทหารนะครับ

เป็น อ่า ยศนาวากาโทนะครับ

ส่วนมากก็จะไม่ได้กลับไปทำการบินแล้ว
มักก็จะไปทำด้าน
ทางบังคับบัญชาทาง ด้าน ค่ะ
งานเอกสารอะไรเป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าผมเองผมยังรักชีวิตการบินแล้วก็
ยังคิดที่จะติดตามพระองค์ท่านว่าเอ๊ะ
เราจะรับใช้พระองค์ท่านได้อย่างไรนะครับ
พอดีทางฝนหลวงก็เปิดรับสมัครนักบิน

แล้วก็ลาออกจากทหารอากาศนะครับ

เพื่อที่จะมารับใช้พระองค์ท่าน

จังหวะที่ออกจากการเป็นทหาร
ซึ่งจริงแล้วเราปฏิบัติหน้าที่ตอนเป็นนักบินทหารอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วมาถวายงานอีกแบบนึงเนี่ย

ว่าจากนักบินทหารเอ๊ะเรามาบินอีกแบบเนี่ย
แม้ว่าจะเป็นงานถวายงานพระองค์ท่านเนี่ยนะคะ ครับ

ตอนนั้นเราจินตนาการออกไหมคะ ครับ

ยังไงก็ต้อง ถวายงานให้พระองค์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทหารแล้วก็เรื่องความมั่นคง

ซึ่งเป็นในโครงการพระราชดำริโดยโดยเฉพาะฝนหลวงนะครับ ค่ะ

ประชาชนประสงค์นิกรได้รับผล

ได้รับใช้พระองค์ท่านเหมือนกันครับ

จากการเป็นนักบินทหาร

คิดแค่ว่าเส้นทางของกัปตันเนี่ย

คือนั่นคือเป้าหมายไม่ได้ไม่ได้มองว่าเอ๊ะ

คือถวายงานพระองค์แบบไหนไม่เป็นไร

คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงถัดไป

เราจะได้ถามข้างในจริงๆนะคะ

เอ๊ะเคยถวายงานแล้ว

พระองค์ได้ให้เป้าหมายไว้ไหม

มีเหตุการณ์ร่วมกันอะไรไหมที่นี่ไงมีวินาทีนั้นจำได้ไหม
ขอปิดท้ายวันแรกก่อนค่ะประหลัด

ประหลัดจำได้ไหมคะว่าเคยโดนเอ็ดหรือเปล่า
ไม่เคยฮะท่านผมไม่เคยเห็นพระเจ้าอยู่หัวเอ็ดไก่

เห็นแต่พระราชทาน พระบรมราโชวาทหรือว่าสอนให้รู้เรื่องราวเท่านั้นเอง ค่ะ
อย่างที่พูดตั้งแต่ต้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะเตรียมอะไรแค่ไหนอย่างไร
เวลาได้ไปเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์เนี่ย จะได้เรื่องใหม่ๆมาตลอด
อย่างงานทางด้านชลประทานเนี่ย ทรงรู้หมดว่าประตูระบายน้ำในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
ช่างบางคนที่อยู่ยังไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ แต่แต่ท่าน ท่านท่านทรงทราบหมดทุกเรื่องค่ะ ค่ะ

ใช้ความอุตสาหะมากในบางครั้งที่จะอธิบายให้คนอย่างพวกเราเข้าใจ
สับแสงใช้อย่างง่ายๆแต่มีความลึกซึ้ง ค่ะ
เราต้องกลับไปคิดทุกทีฮะว่าว่าว่าจะทำไงต่อไป ค่ะ
ที่ท่านประหลัดบอกค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปในรายการที่เราเคยคุยกันตอนนั้นนะคะ

พระองค์เป็นผู้ให้ความรู้นะคะ

และถึงแม้ว่าผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานซึ่งรับผิดชอบงานนั้น

และคำสอนของพระองค์มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่ากันต่อนะคะว่าผู้ที่ถวายงานเนี่ย
ได้ความรู้จากในหลวงรัชกาลที่ เก้า อะไรบ้าง
และมีวินาทีไหนที่เราจำได้มากที่สุดในการถวายงานตลอดมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกัน วันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านก่อนค่ะ
ในสามโลกหาไม่มีเช่นนี้แล้ว
พระผู้เป็นฉัตรแก้วสโมสร
ปกป้องปวงประชามหานิกร
ให้คลายร้อนผ่อนเย็นเป็นนิจมา
ทูลอำลาอาลัยใจจะขาด
ข้าพระบาทกราบลงที่ตรงหน้า
ส่งเสด็จครวญคร่ำทั้งน้ำตา
เมื่อพระสู่ชั้นฟ้ามหานิพพาน
จากสมบัติศาสตร์

วันนี้ขอบคุณทั้ง๔ท่านและคุณท่าน
ในสามโลกหาไม่มีเช่นนี้